เหตุการณ์ที่มีโจรนะเข้าไปปล้นทองจากร้านทองแห่งหนึ่ง
ห้างดังกลางเมืองขอนแก่น
ชูปืนเลยแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ฉกทองไป

ตำรวจไปเอาตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
เพราะเสื้อผ้ารองเท้าใกล้เคียงกัน
มีประวัติเคยลักทรัพย์เคยเสพยาเสพติด
แต่สุดท้ายต้องปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยไป

ไม่เกี่ยวข้องแต่มันมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด

วิ่งข้ามทางรถไฟไปทางสถานีรถไฟขอนแก่น
ไปดูภาพนี้ก่อนว่าใช่เขาหรือเปล่า
นั่นแหละฮะผู้ก่อเหตุวิ่งหน้าตั้งไปเลย
หลังจากขโมยทองนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ
นี่คือภาพวงจรปิดที่ตลาดรถไฟขอนแก่น

เห็นคนร้ายที่บุกเดี่ยวไปชิงทองเมื่อกี้
ห้างทองกิรตินะฮะในห้างเซ็นทรัลพาซ่าขอนแก่น
วิ่งหลบหนีไปทางสถานีรถไฟขอนแก่น

นะฮะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันอยู่แถวตลาดรถไฟ
แล้วก็สถานีรถไฟก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้
ของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่คือภายในสถานีรถไฟนะครับซึ่งตรงกันกับความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจที่บอกว่า
จากคนร้ายก่อเหตุวิ่งหลบหนีออกจากห้างไปแล้วเนี่ยยังเข้าไปยังถนนชุมชนหลักเมืองห่างจากห้างประมาณหนึ่งร้อยเมตรตำรวจก็ปูพรมหาคนร้ายตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
แต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวคนร้ายรายนี้
เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีมุ่งหน้าไปเนี่ยรัศมีประมาณหนึ่งกิโลรอบจุดเกิดเหตุ
อาจจะไปตลาดรถไฟโรงเรียนแก่นนครบ้านพักเจ้าหน้าที่รถไฟขอนแก่น
ชุมชนวัดวุฒามรามนะฮะแล้วมันมีพื้นที่ว่างเปล่าอีกจุดหนึ่งมันมืด
ตำรวจก็เลยปูพรมค้นหาคาดว่าเขาคงกบดานอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ฐานะเป็นโคศกตำรวจภูทรภาคสี่ออกหนังสือแถลงข่าวความคืบหน้าให้กับผู้สื่อข่าวเลยบอกว่า
จากการตรวจสอบกับร้านทองล่าสุดเนี่ยทองที่ถูกชิงไปเป็นสร้อยข้อมือ เส้นละสามบาทหนักสามบาทนะฮะแปดเส้น
รวมทั้งหมดยี่สิบสี่บาทมูลค่าประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะฮะไม่ได้ประมาณสองล้านตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะฮะ
แต่ความคืบหน้าเนี่ยตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุหรือยังฟังท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ชี้แจงครับ
บุคคลต้องสงสัย เพื่อ เพื่อ สืบหาว่า ไอ้คนร้ายคนนี้นะครับ เป็นใครนะครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะ บุคลิกท่าทางการแต่งกายเมื่อมันเกิดเหตุ
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน คงเห็นแล้วนะครับว่า
คนร้ายแต่งกายอย่างไร ก็ เป็นไปได้
เส้นทางที่หลบหนีถ้าเกิดใครเห็น ห่างจากเซ็นทรัล
ประมาณสัก กิโลถึงสองกิโลสามกิโลประมาณนี้นะครับ
ถ้าเห็นก็ช่วยแจ้งทางทางตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นทราบด้วยครับ
คือ เนี่ยค่ะ สิ่งที่ ตำรวจออกมา ชี้แจงเนี่ย นะคะ พอจะทราบเส้นทาง หลบ หนี
ส่วนหลายคนที่ตามข่าวนี้แล้วก็บอกว่าอ้าวผู้ต้องสงสัยที่ว่าล่ะ
ที่บอกว่าคุมตัวได้แล้วตรงตลาดโต้รุ่งร่วมจิตเนี่ย
คือที่ไปคุมตัวเพราะว่าสวมรองเท้าเนี่ยคล้ายกับผู้ก่อเหตุนะครับ ผมสงสัย
แต่ทีนี้ตำรวจเอาตัวมานะมาเค้นสอบคุณทัศนัยคุณผู้ชมแปดชั่วโมง
ทีนี้พอเค้นสอบไปมาก็ยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงว่านี่คือผู้ก่อเหตุ
แต่ตำรวจบอกว่าต่อให้ปล่อยตัวไปแล้วเนี่ยตำรวจก็เก็บพวก ดี เอ็น เอ เอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
ใช่เพราะว่าถึงแม้หลักฐานจะเชื่อมโยงไปไม่ถึง
แต่ก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับ
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวน
แล้วก็ตำรวจจากกองบังคับการปราบรามร่วมการประชุมเลยแบ่งหน้าที่กันลงพื้นที่
เพื่อหารักฐานเพื่อจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ให้ได้
ตอนนี้หลักฐานก็จะมีคลิปวิดีโอวงจรปิด
การแต่งกายรูปภัณฑ์สันธารลักษณะท่าทาง
ว่าเขาไปตรงกันกับบุคคลต้องสงสัยคนไหน
จากการดูแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปปล้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพ
แต่เหมือนเขามีการเตรียมการมาก่อน
เขาอาจจะเคยเข้ามาดูราดเรามาก่อนเขารู้ว่าเวลาไหนควรจะเข้าไป
ทางหนีที่ไล่เป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่ไม่ใช่มืออาชีพ
พอเข้าไปปุ๊บชูปืนขึ้นเลยแต่ไม่ได้ยิง
ตอนเข้าไปคนอื่นไม่สนใจเหมือนเขากำลังง่วนกับการให้บริการลูกค้า
พอยิงปืนปุ้มทุกคนกระจายแล้วก็ปีนเข้าไปขโมยทองนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจหลักฐานต่างลายนิ้วมือของคนร้ายต่าง
ว่าจะทราบเร็วนี้แหละว่าเป็นลายนิ้วมือของใคร
เพราะมันเชื่อมโยงกับคนก่อเหตุได้
ก็จริงมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมุมต่างออกมาเรื่อย
รวมถึงตอนที่ออกมานอกห้างเดินแบบค่อนข้างใจเย็น
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วทีนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
จะเป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในห้างไหมรู้ความเคลื่อนไหวต่างของห้างหรือเปล่า

วิ่งออกหน้าห้างไปผู้คนก็เนี่ยเต็มห้างไปหมด
ทีนี้ก็ย้ำแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมพลเมืองดีท่านไหนเห็นคนร้าย
ในวันที่เกิดเหตุหรือมีบ่อแสของคนร้ายแจ้งมา
ตำรวจมีรางวัลนำจับให้ห้าหมื่นบาทนะครับสำหรับบ่อแสที่นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้
ใช่ค่ะคือสามารถโทรแจ้งได้เลยนะคะ
ที่เบอร์ของผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นนะคะให้เบอร์เอาไว้ด้วย